แล้วเงินก็ไม่มีก็ตกงานด้วยก็เลยคิดแบบง่ายแบบนี้แล้วมันไม่ควรจะคิดนะคะ
ไปจี้ชิงทรัพย์คนอื่นเขา มันมีภาพจากกล้องวงจรปิด ให้คุณผู้ชมดูพฤติการของเขาก่อน
คนนี้ที่เดินถือถุงมาเสื้อสีขาวเขาเป็นผู้เสียหายนะคะคุณผู้ชม เดินมาเดินมานี่แหละค่ะ
คุณธนกรอายุสามสิบแปดปีเดินออกจากหอพักเขาจะไปทำงาน
แล้วคุณผู้ชมดูผู้ก่อเหตุมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคนสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
ไม่แน่ใจเขารู้หรือเปล่าว่ามันมีกล้องวงจรปิดอยู่บริเวณนั้น
เหมือนทำทีดูลาดเหลาก่อนแล้วจะรอเลือกเหยื่อ
พอเห็นว่าคุณธนกรเดินอยู่คนเดียวก็เลยเขียวรถค่ะ
แล้วตามเข้าไปตามหลังไปเรื่อย
จังหวะที่มันพ้นหลบจากรัศมีของกล้องวงจรปิด
เขาเอามีดไปจี้โดยคนซ้อนนี่แหละค่ะเป็นคนไปจี้ผู้เสียหาย
ช่วงเวลาประมาณหกนาฬิกาสี่นาทีตามกล้องวงจรปิดตรงหอพักนะคะ
ได้เงินสดไป สองพันสองร้อย บาทมีโทรศัพท์มือถือ
และอะไรต่างนานาที่สำคัญอยู่ในนั้นทั้งหมด
จังหวะตัดกลับมาคุณผู้ชมดูนะคะ
มันจะมีภาพคนร้ายขี่รถผ่านหน้าหอพักเพื่อจะหลบหนี
เหตุการณ์นี้อยู่ในหอพักแถวๆกลางซอยงามวงวัน ยี่สิบเก้า ที่อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
แล้วปรากฏตัดกลับมามันมีกล้องที่ร้านขายโทรศัพท์มือถืออยู่ร้านหนึ่ง
ถามว่ากล้องที่มือถือเกี่ยวอะไรร้านมือถือ
ก็เพราะพอหลังจากเขาไปจี้ชิงทรัพย์มาได้เขาเอามือถือของผู้เสียหายไปขายค่ะ

นี่อ่านี่เดินเข้ามาในร้านแล้วคราวนี้เห็นหน้าชัดเจนแล้วคุณคิง
มาเลยทั้งคู่ถอดหมวกกันน็อกแล้วเอามือถือวางให้ทางเจ้าของร้านเช็คมือถือด้วย
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันมีพีคตรงจุดที่ว่า
ครับ ตอนที่เขาจี้ชิงทรัพย์ผู้เสียหายคุณธนากรได้แล้ว
คุณธนกรเล่าแบบนี้ว่าตอนถูกจี้ไปเสร็จจังหวะที่เอามีดมาขู่เขา
แล้วเขาเสียหลักเหมือนล้มคนร้ายเนี่ยทำท่าเหมือนจะเอามีดมาแทง
ตัวเขาเองเขาแย่งมีดด้วยนะเขาก็เลยเจ็บที่มือ
คุณรู้ไหมว่าพอคนร้ายได้ของไปมันขี่รถไปใช่ไหม

กลับมาถามรหัสโทรศัพท์มือถือของคุณธนากร
ก็คิดว่าคงพยายามจะปลดล็อกแล้วจะเอามือถือไปขายนั่นแหละค่ะ
พอตอนนั้นเนี่ยคุณธนกรบอกตกใจมากเลยรีบวิ่งบอกรปภ.
ให้ช่วยขี่รถไล่ตามแต่ว่ามันไม่ทันแล้วค่ะ พอเดินเดินไปเห็นว่า พอหันไปผมตกใจผมก็เลยถอย เดินถอยหลังนะครับเดินเดินเดินถอยถอยหลังไประยะหนึ่งแล้วผมก็ล้มลงอย่างเงี้ยครับ
ส่วนนี่ค่ะคือผู้ก่อเหตุมาแล้วก็อย่างที่บอกว่ายังวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ
อาสอบสวนหยกหยกคือคนขี่มอเตอร์ไซค์
หยกเนี่ยรับสารภาพแล้วเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุในฟลุ๊กคนซ้อนนี่แหละ

ก็เลยชวนกันง่ายเลยบอกไปชิงทรัพย์ไหม
แล้วก็บอกด้วยว่าก่อนหน้านี้อดีต
มีรายได้แค่เล็กน้อยจากการขายน้ำกระท่อม

ก็เลยตระเวนหาเหยื่อเพื่อจะชิงทรัพย์แบบนี้
หลังก่อเหตุนำโทรศัพท์ของผู้เสียหายไปขายเงินได้ สามพัน บาท
ไปขายมาได้เงินสามพันแล้วก็เลยเอามาแบ่งกันคนละครึ่ง
แต่ถามว่ารอดไหมล่ะแล้วได้ไปจีบสาวไหม อืม
โอ้ยแล้วสุดท้ายก็โดนจับถูกแจ้งข้อหาติดคุกกันไปนะคะ